สวัสดีครับสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่เมืองในของเรามีอากาศร้อนที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ต้นปีมานะครับ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าอากาศร้อนแบบนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าวันนี้ยังคงมีปัจจัยต่างนะครับที่ส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของความร้อนและคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ก็ยังคงมีปัจจัยเหล่านี้
เนื่องต่อไปนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
ในขณะที่กลุ่มฝนนั้นยังคงอยู่ห่างไกลจากเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฝนจะมีโอกาสตกบ้างหรือเปล่านะครับ
มีการพุ่งขึ้นในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับปลายกระแสลมส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไปหยุด
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ จุดที่มีลมไปหยุดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่มีอากาศนิ่งอากาศถ่ายเทไม่ค่อยสะดวก
นะครับดังนั้นความร้อนจะสะสมอยู่ค่อนข้างนานแล้วก็
เยอะด้วยนะครับโดยเฉพาะอีสานกับในบริเวณพื้นที่ภาค
เหนือส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝนนะครับปริมาณฝนสะสมตั้งแต่
วันนี้ต่อเนื่องยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์ก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ตอนบนถึงตอนกลางฝนโล่งเลยนะครับ
จะมีแค่ตอนล่างนะครับที่มีโอกาสเจอฝนอยู่บ้างนะครับ
ไปดูกันเรื่องของอุณหภูมิครับอย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
เราก็จะต้องทนกับอุณหภูมิที่จะร้อนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เนี่ยนะครับอีสานไปสูงสุดที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาในช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับก็จะเริ่มเป็นของฝั่งเหนือแล้วครับที่ต้องเตรียมรับมือต่อไป
เพราะว่าจากการคาดการณ์ช่วงกลางสัปดาห์ในพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิก็จะค่อยเพิ่มสูงขึ้น
ตามจากภาคอีสานนะครับซึ่งกลางสัปดาห์จะเป็นสี่สิบองศาครับ
ไปดูปลายสัปดาห์ครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ที่มีอุณหภูมิค่อยร้อนขึ้น
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมตัว

ใครที่อยู่กลางแจ้งอยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อน

ต้องเตรียมตัวรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมอกควันที่มีผลต่อสุขภาพร่างกายอยู่
ณขณะนี้ก็คงจะต้องติดตามประกาศต่าง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ